เรื่องนี้หน่อยเกษตรกรปลูกแตงกวามีเฮแล้วจ้า
ที่กำแพงเพชรเขาบอกอย่างนี้ราคาซื้อขายแตงกวาช่วงนี้พุ่งสูง
เกษตรกรบอกยิ้มเลยสร้างรายได้
ไปที่ไร่แตงกวาทับแลกันหน่อยอยู่ที่บริเวณตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ไร่แห่งนี้เป็นของคุณขวัญจิตขวัญใจเลิศนะคะวันก่อน พาไปดูบรรยากาศนี่ค่ะเก็บเกี่ยวผลแตงกวาในไร่โอ้ยคึกคักเลยจ้าเนื่องจากว่าช่วงนี้ความต้องการของแตง อืม
พุ่งสูงนะก็เลยทำให้ราคาซื้อขายสูงตามไปด้วย
เป็นโอกาสดีเลยค่ะที่เหล่าเกษตรกรผู้ที่ปลูกแตงกวาเขาจะลืมตาอ้าปาก
ทำกำไรในช่วงนี้เพราะว่าแตงกวานี่ไม่ค่อยเนอะปกติราคาไม่ค่อยขึ้นเนอะ
สาเหตุที่ทำให้แตงกวาราคาสูงขึ้นในช่วงนี้มาจากอะไรรู้ไหมคุณ

ฝนเริ่มตกบ่อย
ทำให้พืชแบบแตงกวาเนี่ยมันจะเน่าเร็วเป็นพิเศษและทำให้แตงกวาขาดตลาด
คือผลไม้หรือผักตระกูลแตงมันจะไม่ชอบน้ำเยอะเกินไป
มันเน่าเร็วใช่ก็เลยทำให้ช่วงนี้ค่ะตลาดและความต้องการสูงขึ้นอาดีมานซัพพายไงคะราคามัน
ก็สูงขึ้นเองแล้วช่วงนี้ค่ะแตงกวาเนี่ยกว่าจะส่งนะเขาบอกว่าส่งจากสวนกิโลกรัมนะ
จากสวนหน้าสวนนะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ บาทแล้วอะก็ถือว่าได้กำไรเลยเพราะว่าเขาใช้ต้นทุนในการผลิตเพียงแค่กิโลกรัมละ
แตงกวากิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ

ช่วงนี้เกษตรกรยิ้มเลยยิ้มไปเก็บแตงกวาไปค่ะ
ก็เลยทำให้เกษตรกรผู้ปลูกแตงกวามีรายได้งดงาม

ผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้าน
บางช่วงมะนาวแพงเพราะความต้องการสูงมันแรง
อันนี้ฝนเยอะก็ทำให้ขาดตลาดเพราะแตงกวาเน่าเร็วอะไรอย่างนี้